มือให้กับพี่ออฟด้วยค่ะ และด้านหลังค่ะ
แล้วได้แล้วค่ะ
สำหรับคณะกรรมการ ผมพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับ
เพิ่งมาอยู่เมืองไทยสองสามปี ครับ ก็ ที่ให้รางวัลนี้ กับครอบครัวของเรานะครับ
กำลังใจจากครอบครัวสำคัญมาก ครอบครัวที่ดี จะนำพาไปสู่สังคมที่ดีได้เองครับ ขอบคุณครับ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องบอกว่า
ครอบครัวนี้นะคะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วค่ะ
อ๋อ เราเรามันดีใจครับ เพราะว่าเออเป็นรางวัลรางวัลแรกนะ ผมเองก็
ยังยังไม่หายดี ก็ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ ที่ให้รางวัลนี้ ครับ
ก็ดีใจค่ะเหมือนที่คุณพ่อบอกเพราะว่าปกติ

มากกว่าอย่างเช่นภาพยนตร์หรือละคร

เหมือนเราเป็นตัวแทนสำหรับครอบครัวที่

อาการก็เท่าเดิมครับทำเมื่อวาน
โรคนี้ มันเป็นแล้วก็ ต้องรักษา
มันไม่ปล่อยละมันไม่ไข้ละมัน
ไม่ไม่ ทรมานเหมือนวันแรกที่เป็น
มันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ไม่ใช่วันสองวัน

ยังพูดไม่ชัดเลย แล้วก็
ยังเดินยังเดินไม่ได้แขนยังยกไม่ได้นะฮะ
แต่ว่า เอ่อเอ่อเราทำกายภาพบำบัดไปเรื่อยๆ

มันก็เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นอาการครับ

ซึ่งต้องใช้เวลา
อืมทุกทุกวันนี้ต้องยังไงคะหมายถึงว่าออกกำลังกายกายภาพบำบัดอะไรทุกวันหรือว่า ทาน ยา ทุกวันครับ ทุกวันเช้า
ทุกวันครับทุกวันเช้าทำแขนขาไปฟิตเนสผมนี่แอบเข้าฟิตเนสแล้ว
ก็ไปเดินไปเดินลู่เดินไป เอ่อยกน้ำหนักแบบเบาๆครับ
ก็นานๆทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คบ
หมอ ก็คิดดูกันว่าป่วยหรือไม่ป่วยหมอนัดสามเดือนครั้งอะ
หมอว่ามันไม่มีอาการอะไรแล้วฮะ คอยดูคอยดูคอยดูตัวเอง
ควบคุมตัวเองอย่าทานมันอย่าทานหวานอย่าทานเค็มมาก
อย่านอนดึกแต่วันนี้ดึกละ

ค่ะพ่อดื้ออะไรอย่างนี้ไหมคะมีเรื่องที่แบบดื้ออะไร
ปกติค่ะ ดื้อเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติเท่าไหร่
ค่ะ แล้วคือมีคุณหมอห้ามในเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ไม่ ทำทำ ไม่นะคะ
ทำตัวให้เป็นปกติ ผมอยู่บ้านผมก็กวาดบ้าน
ผมก็ทำอะไรได้ก็ทำแล้วก็ เรา ใช้ชีวิต ให้เป็น ปกติประจำวัน
ให้เร็วที่สุดอะอย่างเช่นอาบน้ำเอง ทานข้าวเอง
ไม่ให้เป็นภาระของเขา มันมันมันก็แค่นั้นน่ะ ถ้าถามเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้พี่ออฟ พูดไม่ได้หรอกเนาะ
แต่ละคนที่เป็นเป็นโรคนี้นะฮะ อาการไม่เท่ากัน
บางคนเป็นหนักบางคนเป็นเขาบอกว่า สามเดือนหายแล้วพี่
บางคนหกเดือนหายบางคนปีหนึ่ง
แต่ละคนไม่เท่ากันบางคนนี่ไอ้อ้วน
น้องผมอะรุ่นน้องผมอะ ตัวอ้วนมากเลย
มันเป็นเปรียบผมแต่สามเดือนหาย
หายปกติเลย เดิน วิ่งได้อะไรได้ปกติเลย

อืม พี่พี่ออฟสำหรับโลกนี้คือเรียกได้ว่าพี่ออฟเนี่ย Coffin Nap
ใจ ต้องใช้กำลังใจล้วนๆถูกไหมคะพี่ออฟ
สำคัญครับสำคัญกำลังใจ จากคนรอบข้างทั้งหมด
จากครอบครัวจากเพื่อนฝูงและก็ที่สำคัญที่สุดคือ
เรากำลังใจของตัวเราเองเนี่ย นะ
ต้องต้องต้องยิ้มกับมันอะต้องอยู่กับปัจจุบัน
ไม่ต้องคิดถึงอนาคต ไม่ต้องคิดถึงอดีต
ไอ้ห่ากูแม่งน่าจะอย่างนั้นอย่างนั้นมาอดีตไปแล้ว
หรือว่าความฝันในอนาคตท่านจะต้องวิ่งได้เตะบอลได้
นั่นอนาคตเอาวันนี้ อยู่วันนี้ วันนี้เขาชวนมางาน
ชวนมาออกงานเอาไป นะครับใช้ชีวิตให้เป็นปกติ

ชีวิตชีวิตให้มันปกติ
เท่าทุนเนี่ย แล้วเนื้อหาก็

ดีกว่าดีกว่านะครับเก็บตัวแล้วก็
คิดซะว่า เราพูดไม่ชัดไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของคนฟัง
เราเดินช้าไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาก็เดินคนเดินเร็ว
ดูแลเราไม่ลำบากหรอกครับเราหลายคนหลายคนคิดว่าถ้าไม่สโตรกแล้วเก็บตัวอยู่กับบ้าน ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
ผม เขาเขาเอ่อเขาก็กำหนดมาให้ทำก็ต้องทำ นะครับเอ่อเราเกิดมาเพื่อ
ทำละคร ก็ต้องทำ ตอนนี้ก็ก็แก้บทแล้วก็เอ่อเอ่อคุยเรื่องกับกับกับกับคนเขียนบทอยู่ แล้วก็เอ่อสองเดือนคงเปิดนะครับ
ดูครับก็ก็ดูจากบทด้วยพูดคุยด้วยแล้วก็แล้วก็รูปด้วย
ผมบอกแล้วว่าเป็นเป็นเป็นศิลปะร่วม
ทุกคนที่ที่มีความสามารถ ทั้งด้านต่างๆก็มารวมกัน
Costume นะฝ่ายแสงฝ่ายเสียงฝ่ายถ่ายภาพอะไร
ไม่ใช่ผมทำคนเดียว
ผมรวบรวมคนที่เก่งมาทำงานด้วยกัน
แล้วเชื่อเชื่อไหมว่าผมทำงาน เองเนี่ยนิดเดียว
ผมกินนิดเดียวจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย
เขาเขาพร้อมมันอยู่แล้ว ค่ะ
พี่ออฟภูมิใจในตัวพี่บีไหมคะสำหรับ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

ถึงเขาเรียกอะไร วันนี้มันเพิ่งเริ่มต้น ถ้าเป็นเล็กก็เพิ่งนับหนึ่งนับสอง ค่ะ
แรงยังไปนับถึงร้อยยังยังยังยังอีกมีต้องไปต้องไปข้างหน้า
นะครับ มันจะนับได้เท่าไหร่นี่ช่างมัน แต่เขาต้องไปข้างหน้าเขาต้องโตกันนี้
วันนี้ต่อให้ละครถ้าเขาทำเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับ ค่ะ
ผมก็จะไม่ชม เพราะว่าเขาต้องทำเรื่องใหม่ ซึ่งต่อไปก็ไม่รู้ว่า
คนจะดูหรือเปล่า ผมสอนตรงนี้เขามากกว่า เพราะว่าเราทำงานตรงนี้นะฮะ
วันนี้เราประสบความสำเร็จเราคนโอ้ยชื่นชม แต่เรื่องหน้าคนดูอาจจะด่าเรา
ไม่ชอบก็อาจเป็นไปได้ มันมันเราต้องต้องต้องต้องเตรียมใจไว้แล้วก็สอนให้
ให้เขาเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าภูมิใจอยู่กับความสำเร็จครับ ค่ะ
อย่างลายกินรีที่มีมีส่วนเข้ามาช่วยคุณพ่อดูยังไง เขามาตั้งแต่แรกเลยครับ
แต่แรกเลย แล้วถามอีกนิดนึงที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีการวางตัวเป็นพี่ติ๊กแต่ว่า
พี่แดงออกมาให้ข่าวแล้วว่าตกลง confirm เป็นณเดชน์ญาญ่าคู่กัน มันมีสาเหตุอะไรยังไง
ของ production ส่วน casting ของพี่แดง นะครับเขาคุยกัน
แล้วก็ ความเหมาะสม วันเวลาที่เปลี่ยนไป
มันก็สามารถที่จะทำได้ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอ่อบางเออมีบ้าอะไรกันไม่มีครับ